คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงบันเทิงนะคะ

เช้านี้เช่นเคยนะคะเจอกับเชอรี่ค่ะ
วันนี้ข่าวบันเทิงของเราก็หลากหลายรสชาติเลยทีเดียวนะคะ

ก่อนหน้านี้เมื่อสองสามวันก่อนหรือว่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ

ว่าเขาก็มีคนคุยอยู่

กันบ้างดีกว่าว่าตอนนี้ตกลงเธอโสดหรือยังไงดีนะคุณผู้ชม
เธอบอกว่ามีคนขายขนมจีบให้เธออยู่เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้คิดหนักอยู่นะว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องนี้

ให้หนุ่มได้ทราบถึงสถานะกันอีกครั้งนะคะสำหรับ
นักแสดงสาวมั่นแตงโมพัทรธิดาค่ะ
หลังจากมีข่าวลือหนาหูเลยนะคะบอกว่าหนุ่มอักษรย่อซอโซ่
ชื่ออะไรล่ะนี่ไงสันประชากร

กำลังขายขนมจีบสาวแตงโมอยู่

ส่วนเรื่องหนุ่มสันเจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่รู้จัก

แรงดีไหมเพราะว่าซันเนี่ยเขาก็อยู่ในวงการมานานแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม
โอเคอาจจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
โดยนักแสดงสาวก็ยืนยันว่าตอนนี้ไม่คิดจะมีใคร
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีคนเข้ามาบ้างมาให้เลือก
แต่ก็บอกเลยนะคะบอกทุกคนว่า
ขอหยุดทุกความสัมพันธ์แล้วก็ขอปิดหัวใจ
ตอนนี้โมยังไม่พร้อมจะคบใครจริง
ก่อนจะทิ้งท้ายชวนสงสัยด้วยนะคะว่า
เจ้าตัวมีคนที่ใช่อยู่ในใจแต่ว่าไม่สามารถคุยได้
แต่ไม่ใช่อดีตหวานใจโตโนภาคินอย่างแน่นอนค่ะ
ยังปล่อยความงงให้กับบรรดาสื่อต่อด้วยนะครับ
บอกว่าตอนนี้จะหันไปชอบเพศเดียวกันซะแล้วล่ะค่ะ

คุณแม่อ้วนหาเรื่องให้ลูกสาวมากเลยนะคะ

เด็กซอโซ่เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของแบบ

คนมุ่งเป้าไปที่โซ่ เอ เอฟ เขา

ก็เป็นลูกชายของพี่อ้วนอีกคนนึงที่พี่อ้วน

ว่าตอนนี้โมไม่ได้คุยกับใครเลย

ปิดค่ะปิดเลยปิดโมไม่พร้อมมีใครโมไม่อยากมีใครเลยค่ะ
ตอนนี้ก็หันไปชอบผู้หญิงแล้ว
เริ่มมีมองเหมือนกันแต่ว่าเอาจริงแล้วมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ
สังคมเรามันก็ค่อนข้างที่จะยากอะค่ะ
ที่ใช่มันมีอยู่ในใจแต่ว่าโมก็ไม่สามารถคุยกับเขาได้
คนที่ใช่เป็นคนที่โมฝังใจค่ะ
คนที่โมเคยคุยแต่ว่าไม่เคยไม่เคยมีใครรับรู้ค่ะ
ใครเข้าใจช่วยไลน์มาบอกที
เดี๋ยวก่อนจะชอบเพศเดียวกันก็ไม่ได้
หรือยังไง มีคน ฝังใจ หรือยังไงดี แต่ก็มีคนที่ฝังใจอยู่

ไม่ใช่คนที่คิดว่าจะเป็นคนเก่าไม่ใช่แน่

ส่วนที่นักแสดงสาวออกงานครั้งนี้นะคะก็มีโอกาสได้เจอต้องตาแสงระวี

คือน้องสาวของอดีตสามีเก่าอย่างโตโน่นะคะ
แตงโมก็บอกว่าก็ไม่ได้เชิดใส่นะทักทายตามปกติ
แต่ก็ยอมรับว่ามีการถามถ่ายถึงอาการของอาม่าที่ป่วย
แล้วก็ถามถึงโตโน่บ้างก็คนเคยคิดถึงกันนะเนาะ ตั้งแต่ ห่างกันไปเนี่ยโมแทบไม่ได้เจอถ้าถ้าเท่าที่จำได้นะคะน่าจะเจอกันอยู่แค่ครั้งนี้เป็นครั้ง
โดยบังเอิญค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่ ได้มีเหตุการณ์ให้มาเจอกันบังเอิญว่ามานั่งใกล้ๆกันแล้วก็เลยเอ้ยคิดถึงคือคำแรกคือแบบคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยค่ะถามอาการอาม่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าอาม่าลุกขึ้นนั่งได้แล้วแต่ว่าก็ยังเดินไม่ได้แล้วก็ถามสารทุกข์
โดยส่วนใหญ่โมจะไม่ค่อยได้คุยเรื่องโน่กับน้องต้องตาหรอกค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วผู้จัดการเดียวกันนะคะเราจะรู้เรื่องกันตลอดอยู่แล้วค่ะ